ตอนนี้เขาจูงมือแฟนสาวนะคะที่คบหาดูใจกันมานาน
เข้าสู่ประตูวิวาบอกเลยว่างานแต่งงานเนี่ยอลังการมากค่ะ

จูงมือแฟนสาวที่คบหากันมานานเอนิ
จัดขึ้นอย่างหรูหลาอลังการที่โอปราแลนด์
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับซันต้าบาบาร่า
แคลิฟอร์เนียเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยทั้งคู่ได้ให้คำสัญญาซึ่งกันและกัน
หน้าครอบครัวและบรรดาเพื่อนพ้อง

ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือศิลปินดังอย่างลูดาคริสนั่นเองนะคะ

เฮเว่นลูกสาวคนโตวัยสิบเอ็ดขวบ

นอกจากจะเป็นลูกชายสุดที่รักแล้ว

ให้กับคุณพ่ออีกด้วยนะ ดีจัง
และนอกจากนี้นักแสดงหนุ่มมากอารมณ์ขันวัยสามสิบเจ็ดปี

ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวในวันถัดมา
ให้เห็นเจ้าสาวในวัยสามสิบเอ็ดปีที่สวยสะพรั่ง
ในชุดแต่งงานสั่งตัดพิเศษจากวีร่าแวง

เพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงของพิธี

แหวนแต่งงานประดับเพชรเม็ดเป้งสุดอลังการนี่แหละคุณ